เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย
พี่ทิเป้คะเพลงนี้มาพี่ทิเป้ต้องสุนทราพร

ท่านี้แล้วก็เล่าข่าวไปเรื่อย แบบนี้ ความแบบนี้สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ แม่ แซวกันทุกครั้งนะครับ

สีสันข่าวเช้าตู่แบบนี้นะครับมาแล้วครับ
อารมณ์แบบนี้เมื่อสักครู่นะครับเขากินกินกันอยู่เยอะแล้วครับ

อันนี้เรื่องของการกินน้ำครับ
ของนกกระจอกเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ

ปกติเคยได้ยินแต่นกกระจอกไม่ทันกินน้ำนะครับคุณผู้ชม
ส่วนนกกระจอกตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องไม่ทันกินน้ำ
พออยู่หน้าก๊อกน้ำทั้งเล่นทั้งกินได้เลยครับ

รายนี้เล่นดนตรีข้างถนนมีคนผ่านทางให้ความสนใจมากมาย
มีรายหนึ่งที่ไม่ยอมไปไหนหลงไหลในเสียงดนตรี
ก็เป็นเจ้านกตัวนี้แหละครับเมื่อดนตรีมา
นกก็จะเริงร่าอย่างที่เห็นล่ะครับ
ส่วนอีกรายเมื่อเพลงมาเหมือนกัน
เจ้าฮานตัวนี้เลยโชว์ลีลากับเขาหน่อย
ไม่มีอะไรมากหรอกครับกลางปีกเดินกลางทุกวันแล้วครับ
แต่วันนี้มีเพลงก็เลยโชว์ลีลากับเขาซะหน่อย

แบบนี้ออกกำลังกายยกแข้งยกขาซะหน่อย

ขาติดครับขาติดช่วยด้วยช่วยด้วย
ต้องหาคนมาช่วยตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำ

เห็นแบบนี้ต้องขอบอกว่ายกแข้งยกขาพอประมาณนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ